หน้าห้างย่านอ่อนนุษย์เมื่อวานอีดาบยาวอย่างนี้ได้นะครับ
ผู้ชายสองคนวิ่งไล่ฟันกันนะครับข้ามถนนออกไปเลย

ใจที่ไล่ฟันกันขนาดนี้เรื่องอะไรรู้ไหมครับ
โทรศัพท์มือถือกันครับเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ทั้งคู่นะครับ
ลงมาไล่ฟันกันกลางถนนคนขับรถโดยสารถูกผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามฮะ
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันมีเสียงทุบรถไปด้วยนะครับ

ร้องของผู้โดยสารไปด้วย
การนี้ที่สองคนนี้วิ่งไล่กันคุณผู้ชมผู้ชายในคลิปนะครับ

ไล่ฟันคู่กรณีมีคนมาแสดงความคิดเห็นนะครับ
โดยระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวห้างย่านอ่อนนุษย์
เป็นเหตุวิวาดกันระหว่างวินรถจักรยานยนต์รับจ้างกับคนขับรถสองแถว
วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เกิดเหตุครับไปคุยกับคนเห็นเหตุการณ์
เล่าบอกว่าไอ้คลิปที่แชร์กันเนี่ย
ทะเลาะกันระหว่างคนขับรถสองแถวนะครับกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
คาดว่าจะทะเลาะกันเรื่องโทรศัพท์
ลองฟังดูหน่อยฮะ เมื่อวานก็มีเด็กวัยรุ่นมาไล่ตีสองแถวครับผม เหตุการณ์ก็คือ เรื่องโทรศัพท์
ประมาณนั้นครับ แล้วผมมาเห็นอีกทีก็รถสองแถวเขา ตีกันฝั่งนู้นอะไรแล้วครับผม เขาว่าสองแถวมีปงมีปืนอะไรผมไม่แน่ใจนะครับผม เออที่ตีอันนี้คือเป็นสองแถวกับวินหรือว่า สองแถวกับมอไซค์ไม่แน่ใจว่าวินไหมครับผม ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมบอกว่าตำรวจสนพระโขนงครับนะครับ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าผู้ก่อเหตุทั้งสองคนเนี่ยนะครับก็มาพบพนักงานสอบสวนแล้ว
เบื้องต้นทั้งคู่เป็นเพื่อนกันคุณผู้ชมเป็นเพื่อนกัน
โดยคนขับรถสองแถวไปขอยืมโทรศัพท์มือถือจากเพื่อนที่ขี่วินนะครับแล้วไม่คืน
ไม่คืนจะมีการทวงกันทวงกันแล้วบานปลายครับผู้ชายที่ขี่วิน
ไล่ทำร้ายแบบในคลิปนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ